มาดูเหตุการณ์นี้ที่ปฐุมธานีกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
คุณลุงท่านหนึ่งบอกว่าใครเก็บไปเอามาคืนเถอะ
กระเป๋าตังค์ของลุงร่วงตกค่ะคุณผู้ชม
เสียดายเงินสดไหมเสียดายบัตรเสียดาย

ลอตเตอรี่งวดวันนี้ประมาณสี่สิบฉบับ
โอ้โห ซื้อไว้เหรอก โอ้โห ระเป๋านั้นใช่ค่ะ
นี่จังหวะนี้นี่เห็นไหมคะ
ตอนคุณลุงออกตัวรถไปเนี่ยเห็นไหม
วงกลมนั่นน่ะคือกระเป๋าสตางค์แล้วใครเอาไป
กล้องวงจรปิดนี้มีคำตอบคุณผู้ชมลองดูพร้อมกันนะคะ
นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อ
แถวคลองหก อำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
นี่แหละค่ะคนเก็บกระเป๋าตังค์คือไม่รู้หรอกนะว่า

บอกว่าให้เอามาคืนขีดเส้นตายบอกว่า
ไม่เกินเก้าโมงเช้าของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวาน
ให้เอามาคืนถ้าไม่คืนจะเอาหลักฐานที่เราเห็นพร้อมกันไปแจ้งความ

ซึ่งก็คงยังไม่คืนนะคะ
ทีนี้เจ้าของกระเป๋าชื่อว่าคุณเสน่หศาสตร์พุ่ม
เรียกว่าคุณลุงได้แล้วเพราะอายุหกสิบสามปีแล้วนี่ค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นวันอังคารที่สิบห้ากุมภาพันธ์ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านสะดวกซื้อไปซื้อขนมให้หลาน
จังหวะที่จะกลับเนี่ยปรากฏว่ากระเป๋าสตางค์ลน
นั่นแหละตรงนั้นเลยหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วสุดท้ายมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหยิบไปหน้าตาเฉยเลยเห็นไหมคะ
กล้องเนี่ยมันคือมันตอบคำถามได้หมดเลย
คุณลุงเสน่ห์บอกว่าเสียดายเสียดายทุกอย่างเลยที่อยู่ในกระเป๋า
เสียดายที่สุดเลยคือลอตเตอรี่งวดนี้สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ประมาณสี่สิบคู่ลุงอยากได้ลอตเตอรี่คืน
ลุงอยากได้เอกสารคืนก็เลยตัดสินใจลงบันทึกประจำวัน
ที่สพคลองห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทันไหมอะแจ้งความไปแล้วเอาแต่อย่างนี้ถอนแจ้งความได้
ถ้าเกิดถูกขึ้นมาแล้วยิ่งเสียดายเข้าไปอีกอะ
คุณเห็นแล้วคุณเอามาคืนนะคะ นะฮะไปต่อที่